ร้องได้ให้ล้าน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

ร้อง
ร้องไห้
ร้องไห้ได้แล้ว ร้องไห้ได้แล้ว ร้องไห้ได้แล้ว
มาดูกันครับว่า กี่จุดตรงไหนบ้าง
เพลงนี้ก็คือเพลงคนแบกรักนะครับของคุณแจ็คธนพลนั่นเอง
เพลงนี้อยู่ในอัลบั้มชุดแรกนะฮะของคุณแจ็คเลยนะครับ
ชื่อชุดคนที่รอคอยนะครับเมื่อย้ายเข้ามาสังกัดกับ
แกรมมิโกคำร้องทำนองโดยคุณสำอางบางกอก
ดนตรีโดยจิรวัตรปานพุ่มนะครับ นะฮะ ค่ะ อะไรนะ กอด ได้ไหม กอด
ป้าหน่อยได้ไหมตอน แรกเขาบอกให้ช่วยจะช่วย เอาไป เลยไปเลยไปเลย ไปกอด เลย มาแล้วเดี๋ยวค่อยว่า ฮะ ไป กอดป้าก่อนไป
อย่างอื่น ไม่เป็นไรไม่เป็นไรดีแล้วมั่นใจนี่
ไม่เป็นไร
น่ารักค่ะคุณพ่ออุตส่าห์ตัดเสื้อให้
มั่นใจ ไม่เป็นไร นี่ตัดมาสิบชุดนะว่าสิบเพลง ไม่ผิดไม่ผิดไม่ผิด มั่นใจมั่นใจ อืม
ดีแล้ว ตอนแรกเขาบอกให้ใช้ตัวช่วยไง อืมตอนแรกเขา
บอกให้ใช้ตัวช่วยไม่เป็นไร มันเป็นการตัดสินใจของเรา
เองนะฮะเป็นการตัดสินใจของเราเองเราตัด
สินใจอันไหนไปแล้วเราต้องรับผลที่มัน

คนทางบ้านอยากพูดอะไรก็พูดเลย ขอบคุณรายการร้องได้
ให้ร้านด้วยแล้วกันนะครับที่ให้โอกาสได้ขึ้นมา
หาเงินนะครับเรียกได้ว่าเป็นช่องทาง
ที่ได้ขึ้นมาโชว์ความสามารถของตัวเองนะครับ
ก็ขอบคุณรายการมากครับ ครับ ขอบคุณมากนะครับ
คุณหนิงนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ตอนนี้เป็นเรื่อง

คนนี้หนึ่งท่าน ค่ะ เป๊ะเลย มารายการเราเราไม่อยากขึ้นมาเหรอครับ อยาก
จะนั่งอยู่ตรงนี้นานๆ ลักษณะ

สรรนะนะเพราะฉะนั้นทุกคนนะคะไม่ว่าใครถ้าฟัง
เพลงแล้วนะคะรู้จักเพลงกดได้เลยตอบ
ผิดไม่เป็นไรนะคะไม่ต้องกลัวตกรอบสามารถ
เล่นใหม่ได้ในรอบหน้านะจ๊ะ ใครจะเป็นผู้โชคดีใครจะ
ขึ้นมาคว้าเงินล้านเดี๋ยวรู้กันนะครับถ้าพร้อมแล้ว

กด
พี่แพทตั้งใจกดหรือเปล่า ก็กดแล้วก็
ต้องก็ตดแล้วมันกดไปแล้วก็ต้องกดเลยเนาะ อ๋อ คุณ
และตอบมาครับคิดว่าชื่อเพลงอะไรครับ
เพลงเมื่อกี้นี้ ริม ริมฝั่งน้องหาน
ฝั่งน้องหานถ้าคุณแป๊ะตอบถูกขึ้นมา
คนนี้เลยนะฮะคุณแป๊ะตอบ
ริมฝั่งหนองหาน ถูกครับ
ยังงงยังงง
เดี๋ยวเดี๋ยวอยู่กับที่ก่อนนะ
เป็นการตอบถูกที่เสียใจที่สุดตั้งแต่เคยเห็น
ถ้าไม่อยากขึ้นมาคุณจะตอบถูกทำไม
ได้ยังไง เขาไม่ได้ยังไง ในเมื่อ
ถูกพี่แป๊ะ ขึ้นมาร้องได้ให้ล้าน
นี้เลยครับขึ้นมา ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ตกมาเลยอะ เดี๋ยวถามจริงจัง ไอตอน
ดุ้งกดน่ะอยากกดหรือว่าตกใจอะไร
ก็ยังไม่รู้เลยมันไปได้ยังไงอยู่
ทำไงมันร้องไม่ได้ด้วยเพลงนี้ ไม่ต้อง
ไม่ได้ร้องเพลงนี้ ไม่ต้องร้อง นี่นั่งมากี่สัปดาห์แล้วขึ้นมายังบอกเฮ้ยผมร้อง
เพลงนี้ได้ยังไงร้องไม่ได้นั่นนี่ ขึ้นมาพี่แป๊ะเนี่ยเขาเป็นใครมาจากไหนมาจากดาว แต่ก็ขึ้นมา เป็นใครมาจากไหน
ดวงนี้หรือว่ามาจากดาว ค่ะ หรือว่ามาจากโลกอื่น อ่าไปพบกันเลยครับ สวัสดีครับ
ผมนายจันทวัฒน์ปักธงชัยชื่อเล่นชื่อว่า
ไปครับอายุห้าสิบแปดปีครับมีความประสงค์จะมาออกรายการ
ร้องได้ให้ล้านครับอยากได้เงินไปปลูกบ้านครับ
โอ้ตอนนี้ฝนตกมาก็ไม่ต้องอยู่กันแล้วครับ
ไม่ว่าแม่ว่าลูกฝนตกมาก็รั่วครับ

อยากจะได้เงินนี่แหละเงินที่ว่ามาออกรายการ
นี่แหละเนาะถ้าเขาช่วยได้ก็เออขอบ
มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เด้อจะได้หรือไม่ได้ก็รู้แล้วแต่
วาสนาแล้วเนาะ อาชีพของผมนั่นแหละครับ
เป็นนักฆ่าครับ ไม่ใช่ฆ่าคนฆ่าสัตว์ที่ไหนนะครับ
ฆ่าหญ้าตายสถานเดียวครับก็คือหญ้า
เงินมาก็เอาไปเลี้ยงลูกเลี้ยงแม่แม่ผมก็
แปดสิบ กว่าแล้วครับ ในชีวิตของผมครับออกอัล
มาชุดหนึ่งแล้วครับแต่ไม่ดังนี่ครับลูกชายผม หน้า
ตาดี อายุสิบขวบครับ พอเป็นห่วงลูกลูกยังยั
เล็กอยู่ครับแต่ว่าขาดผมไปสักคนหรือว่า

ก็อยู่กับย่าอยากจะได้เงินมาดูแลลูกชายด้วย แล้วก็อยากจะ
เงินปลูกบ้านด้วยให้แม่แกอยู่ อ่า เป็นนักฆ่า โหดร้าย เป็นนักฆ่า ไม่ฆ่าปู่ครับฆ่าย่าอย่างเดียว เป็นเกษตรกรนั่นเองนะฮะ ฆ่าย่าอย่างเดียว
เพลงที่พี่แป๊ะชอบร้องบ่อยโอ้เจ้าไม้กวาด

ฟังอีกทีได้ไหม ตอนนี้ไม่มีสติแล้วจะร้อง

ดเอ่ยแสนดี ได้ทำตามหน้าที่คงได้ดีกว่า
มหมาย เมื่อไร พระเอกมิวสิกเหรอฮะ
ฝุ่นทราย ถังขยะ
มากมายช่วยให้
สบายสายตายิ่ง

ลา ไม่เคยละ
เลยนะเจ้า ว่า
ทิ้งไฟเผา สิ่งของ
ที่ไร้ราคา ด้วยแรงไม้กว่าตระ
เพลงไม่เท่าไรหรอกแบบพระเอกเนี่ยนะ กว่าเกลี้ยง
ยนดีทุกที่ทุกทางแจ่มสะอาดตา
ปรบมือจบแล้ว เป็นเรื่องราว
ชีวิตของไม้กวาดน้อย
เพลงนี้ได้มันยังไงเป็นเพลงของใครพี่แป๊ะ

เป็นเพลงที่ว่าเตือนสติน่ะ

นั่นขออนุญาตก่อนพิธีกรสองท่านเด้อ เพื่อ จะไปไหนอะ

ธรณีเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขาคุณพ่อคุณแม่
บุญกุศลแป้ได้ทำเอาไว้ก็ขอให้ย้อนตอบสนองลูกเด้อครับ
ในภายชาตินี้เนาะ สาธุ

ครับ อืมจะได้ส่วนจะได้หรือไม่ได้ก็สุดแท้ละ
มันเป็นความเชื่อความเชื่อนี่ทำนำไปสู่พลัง
การขอพรนี่มันก็เป็นที่พึ่งทางใจ ขอได้หมด
นี่แล้วนี่ลูกชายมานั่งเชียร์ ลูกชายมานั่งชื่อน้องอะไรครับ
น้องน้องเฟสลูกใช่ไหมลูกน้องเฟสบอกบอก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว

ลงลูกเราแน่หรือเปล่า

สีผมสวยสวัสดีครับลูก
คนนี้เป็นคุณพ่อเราใช่ไหม

มีย่ามีพ่อมีเฟซด้วยครับ

พ่อ สู้ๆครับพ่อ อ่า ไปนั่งเชียร์พ่อ
ตอนนี้คนมาแทนพี่แป๊ะก็มหัศจรรย์พันลึกเหมือนกัน

ว้าว

สวัสดีครับ พี่น้องคนไทยทุกท่านครับ

อยากให้ซูมหน้าตากล้องของหนูก่อน
คุณคุณถาม

คุณรู้สึกไง รู้สึกเสียวใบหูเลยครับ รู้สึกเสียวใบหู ฮะ

อยู่ในระยะแทร่มาถึงขนาดไหนอย่าเข้าใกล้
อย่าพี่ลุงถุย
มีคนนั่งอยู่เกือบโดนแล้วนะเมื่อกี้
ผมก็รู้ว่ามีคน อะอะไรนะ
แกก็รู้ว่ามีคนเออถ้าไม่มีคนแกจะไม่ฟาด
ถามก่อนว่าทำไมถึงมีแทร่มาด้วย

ตกลงเนี่ย รายการเราร้องเพลงนะ ฮะ
ร้องเพลง ไม่ใช่จับวัวอะไรนะ อ้าว อ้าวรายการร้องเพลงเหรอครับ
ร้องเพลงครับ เอาคาวบอยร้องเพลงไม่ได้เหรอครับ

อ่าตอนนี้จะแข่งกันแล้วนะจะเริ่มมาเริ่มกันที่เพลงแรกก่อน
เพลงแรกนะฮะมูลค่า ห้าพัน บาท
เพลงนี้ไม่สามารถหยุดหรืออะไรได้ต้องร้องอย่างเดียว
เพลงแรกนี่ต้องร้องให้ได้มีแต่ว่าถ้าเกิดฟังแล้วไม่มั่นใจ
ตอนนี้มาฟังกันก่อนนะครับอินโทรเพลงที่หนึ่งมูลค่าห้าพันบาท
พร้อมแล้วมาเลยครับ
โดยไม่ต้องบอกกล่าว เดินดิ่งไปแล้ว ไม่ต้องบอกกล่าว เดินดิ่งไปขมุบขมิบนะฮะเสกเนื้อเสกเนื้อขึ้นมาเองนะครับ
ไม่มีใครได้ทันเห็นสีหน้าว่าฟังแล้วเป็นอย่างไร
คุณหนุ่ยเพลงนี้คิดว่า

ดูอาการคือกังวลมากเลยอะ
กังวลเรื่องเพลงก็มันก็มาถึงขั้นนี้แล้วมันก็ต้องเอาแล้วเนาะ
เพลงนี้ต้องร้องนะฮะต้องร้องเท่านั้นนะฮะ

ร้องนะฮะแต่ว่ามีวิธีก็คือถ้าเกิดไม่มั่นใจอย่างที่บอก

จะใช้หรือไม่ใช้
คิดครับจะใช้หรือไม่ใช้

บอกไม่ใช้ ตัดสินใจให้ดีนะฮะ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

มั่นใจไหม ก็

ตอนนี้ตัดสินใจแล้วนะว่าไม่ใช้ตัวช่วยเพราะฉะนั้นต้องใช้สมาธิดีนะ ครับ

มูลค่าห้าพันบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านเพลงที่หนึ่งเพลง มาครับ
ค่ะพี่แป๊ะ สวัสดีนะคะ รี
ยกพี่ได้ ไหม แล้วพี่จะให้กินขนมหมู
เรียก ลดมาห้าพันเรียกลุงเลิกกันไม่ให้สักพันแน่นอน
มพี่ขาวเหมือนดังดอกอ้อโดนโตมันต่อย ขอบตามันย้อยไม่ค่อยพักผ่อน
เรียวแรงดีไม่มีย่อหย่อนแน่นอนควันตา กินกล้วยน้ำว้าครึ่งหวีทุกวัน
นานไป นิด หัวใจยังหนุ่มกระช่วยกระชุ่มชะกัน
อยู่ได้เพียงแค่สองหมื่นวัน ท่านยมพบาลจะให้ไปไหนก็ไป
อยากขอร้องให้น้องเรียกพี่ฝืนใจเอาหน่อย หนุ่มเหลือน้อยขอกำลังใจ
ถ้าเรียกลุงเรียกตาที่ไรหัวใจจะวายแทบหมดความหมายของชายชาตรี
หัวใจจะวาย
คุณป่า บอกได้คำเดียวบอกได้คำเดียว
เป็นการฟังเพลงที่ทรมาน คือเราไม่รู้ว่าไอ้
ตื่นเต้นจังเลยด้านล่าง มีความคิดเห็นว่าไงคะ? เป็นไง
ใครร้องเพลงนี้ได้คุณหนุ่ยเป็นไงครับคิดว่าได้ไหมฮะ

ท่อนไหน ท่านยม
มาบาลไม่รู้ว่ายมมาบาลหรือยมพบาล

มูลค่า ห้าพัน บาทนะครับ
ร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ

เพลงที่หนึ่งนะครับ
มูลค่าห้าพันบาท

ร้อง